สร้างกลไกความร่วมมือในการจัดทำโครงการด้านการท่องเที่ยวและการจัดการเมื่อเกิดเหตุร้าย และสุดท้ายก็เป็นการสร้างกลไกประชาสัมพันธ์และฝึกอบรม
รวมทั้งการจัดฝึกอบรมมะคุเทศ
เพื่อเพิ่มศักยภาพในการบรรยายภาษาจีนด้วยครับ
นอกจากนี้กรมการท่องเที่ยวยังเตรียมขึ้นบัญชีดำ
กับบริษัทนำเที่ยวไทยที่ทำธุรกิจไม่ถูกต้อง
และมีปัญหาเรื่องของคุณภาพกว่า สามพันห้าร้อย ราย
ให้สามารถตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ของกระทรวงได้
จากนั้นก็จะทำเป็นบัญชีข้อมูลให้กับคนจีนทราบ
ถึงบริษัทที่ดำเนินการอย่างไม่ถูกต้องครับ